เฮ้ย
นี่เองอยู่มาเป็นเดือนแล้วพี่ไม่เคยเห็นเองซื้ออะไรสักอย่างเลย
มีแต่เรื่อง แต่ผมก็จะเอาของมาโชว์ไง

เนี่ย ฮะ นะ ที่เยอะแยะนะก็หามุมมาดิ
เออ ครับ เออนี่
ไม่เคยซื้ออะไรร้านพี่เลยพี่บอกให้

ทีเนี้ยสบายไป
อย่าโรคจิตไอ้น้อง ถ้าอยากโชว์ของอยากร้องเพลงเองไปไลฟ์สดเลย
ผมมี แฟนใหม่มาโชว์ อ๋อไอ้นี่มีแฟนอีกแล้ว
แฟนใหม่ แล้วเองมาโชว์พวกพี่เพื่ออะไร ครับผม ก็อยากอวดไงอยากให้เห็นแฟนใหม่ เออสวัสดี พี่นี่แฟนใหม่ผม สวัสดีค่ะพี่พี่

ไม่เห็นหอมแก้มเลย โอ้ย ต้องเอาแล้วเอ้ย

ผู้ชายจะเขินให้ผู้หญิงแสดงออก

มันมันมันมัน แสดงว่าเอ็งไม่โกหกนี่หว่า

จริงแต่ไปเคลียร์ผมมันเองนะ

คบกันนานหรือยัง

ห้านาทีกับแปดวินาที สามชั่วโมง ห้านาทีกับ อ่า ครับผม แปดวินาที นี่

ป๊บเดียวเองเนี่ย เออ เออ มันต้องคบเป็นปีดีกว่าไปทำอะไรมาเขาบอก ถอดเสื้อ
ตังก็ดีใจด้วย นะ นี่ ครับผม

เดี๋ยวดูแฟนใหม่เสร็จเดี๋ยวมาดูนุ้ยไลฟ์สด

แฟนใหม่มึง แต่เมี ครับ
เฟซบุ๊กแก๊งป่วนด้วนราคาแล้วเล่นเกมของเรากับป่วนท้าดวน
ใครรู้บ้างว่าเมนูเด็ดจากร้านเจ๊ไฝสามเมนูนี้เมนูใดราคาถูกที่สุด
ราดหน้าเป่าฮื้อญี่ปุ่น
ข้าวกระเพราปู
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
ใครที่ดูรายการวันนี้ไม่ทันหรือเซลฟี่ร่วมกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังแบบเต็ม
แค่นี้คุณก็จะมีภาพเซลฟี่เอาไว้ร่วมสนุกท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ
รู้จักตึกใบหยกไหม เฮ้ย เฮ้ย รู้รู้จักครับเสีย
มีกี่ชั้น กี่ชั้นวะนะ ร้อยกว่าชั้น ร้อยกว่าชั้น
ของเสีย เปล่าถามเฉย
ออกมาได้ดอกนี้
คือคือทำไมคือจะถามไม่ได้เลยจะถามความรู้อะไรไม่ได้
ไอ้มุกน่าจำเสียงก็ไม่จำ

เสี่ยมีหุ้นที่นั่นเหรอครับ เปล่าจะบอกว่า
ไปเอามาจากไหนหนามุกเนี่ยเสีย